ซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้ก็มีการพูดคุยกันมาตลอดว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ส่งผลให้มีการยุติการแข่งขันในลีกในศึกดิวิชั่นหนึ่งที่แข่งขันกันไปแล้ว ยี่สิบสี่ เกมนะครับ
ของทางขอนแก่นเนื่องจากว่าสภากรรมการเห็นว่าขอนแก่นยูเนเต็ด
มีส่วนเชื่อมโยงกับการทำร้ายนายสรพงศ์ไกรเนธ
ผู้ตัดสินในเกมที่ขอนแก่นยูเนเต็ดนั้นแพ้อ่างทองศูนย์ต่อหนึ่ง
รวมไปถึงเกี่ยวข้องกับการล็อกผลการแข่งขันด้วยนะครับ
เรื่องนี้มงคลนามนวดอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยของทีมขอนแก่น
ก็มองว่าส่งผลกระทบกับคนอื่นที่ทำงานในสโมสรอย่างแน่นอน
เพราะว่าหลายคนก็ต้องเลี้ยงชีพนะครับจากอาชีพตรงนี้นะครับ

ผลกระทบเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยตรงหนึ่งแหละกับพวกตัวนักฟุตบอลอยู่แล้ว
แล้วก็ยังมีพวกทำงานต่างในสโมสร
ออฟฟิศเอ่ยพวกแม่บ้านพวกดูแลสนามดูแลสิ่งต่างในสโมสรอย่างนี้ก็
ถ้าแบนพวกเราแบบนี้ก็มันก็ไปต่อไม่ได้ครับ

เซก้าซึ่งค้าแข้งในเมืองไทยมานานนะครับ

หนึ่งคนที่อยากเรียกร้องให้สมาคมเห็นใจ
แล้วก็อยากให้นำเรื่องนี้กลับมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งครับ

เราคิดว่าสมาคมต้องดูต้องดูอีกทีนี้
แล้วก็มาช่วยเรา
เราใส่เต็มที่ปีนี้มาก
ตั้งแต่นักบอลตั้งแต่ บิ๊กบอสของขอนแก่นทุกคนเนี่ยตั้งแต่กองเชียร์นักบอลคนทำงานที่ออฟฟิศทุกคนทำเต็มที่ ก็หวังว่าเรื่องนี้จะมีทางออกที่ดีนะครับให้กับทั้งสองฝ่ายทั้งสมาคมแล้วก็ตัวของสโมสรเองนะครับเพื่อนักเตะนั้นจะได้ไม่รับเคราะห์ในเรื่องนี้นะครับ